ส่วนอีกจุดหนึ่งมีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับที่ซอยรางน้ำนะครับ
อยู่ที่นั่นแล้วนะครับรายงานสดเข้ามาเชิญครับ

พงศ์คุณภาคภูมิค่ะ ครับ
แยกรางน้ำก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดค่ะ
ที่กาดมีการตั้งแถวแนวหน้าเพื่อที่จะป้องกัน
หากว่ามีการกระชับพื้นที่ของทางเจ้าหน้าที่มาทางฝั่งรางน้ำค่ะ
เริ่มมีการแจกหมวกแจกเสื้อกันฝน

แต่ว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมคุณภาคภูมิค่ะ
เพื่อส่งส่งต่อกันมานะคะว่าสองทุ่มกลับบ้านสองทุ่มกลับบ้าน
ยี่สิบนาฬิกาวันนี้ค่ะจะต้องแยกย้ายกันกลับบ้าน
แต่จะต้องประเมินดูนะคะว่าถ้าหากว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น

แยกย้ายกันกลับหรือว่าจะยังจะยังอยู่รอดูสถานการณ์

แต่ว่าโดยรวมแล้วค่ะวันรอบรอบเนี่ย
คือก็เป็นไปอย่างเรียบร้อย
ทางกลุ่มกาดอาสาค่ะมีการเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดี
ไอ้รอบอนุสาวรีชัยสมรภูมิ

ทำให้กาดหรือว่าประชาชนเขาหวั่นไหว
ว่าจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาขอกระชับพื้นที่นะครับ
คือในการชุมนุมของกลุ่มราศดรในครั้งนี้ค่ะเราจะเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เขาจะไม่มีแก่นำหลักในการส่งสัญญาณเครื่องกระจายเสียง
แต่จะใช้วิธีการส่งเสียงส่งเสียงทำสัญลักษณ์ต่อต่อกันไป
เป็นแบบออร์แกนิคกระจายกระจายกันไปอะค่ะและทีนี้เนี่ยการส่งสัญญาณกระจายกระจายกันไปอะ
ถ้าหากว่าตรงหัวแถวหรือบางจุดมีการแจ้งเตือนสัญญาณหรือแจ้งเตือนข่าวอะไรออกไปค่ะ
ก็จะมีการส่งส่งไปเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะก็มีการแจ้งว่าอ่า
ให้ไปทางฝั่งราชวิถีให้ทางกลุ่มกาดหรือว่ามวลชนที่อยู่ทางฝั่งรางน้ำค่ะ
ซึ่งมีการตั้งแถวเรียงรายกันอยู่อยู่กันแน่นถนนเลยนะคะ
ขาเข้าขาออกค่ะตรงฝั่งพญาไทยที่จะมุ่งหน้าแยกรางน้ำ
วลชนทุกคนก็รีบวิ่งจากตรงแยกรางน้ำ
เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปทางราชวิถีเพราะว่ามีการแจ้งว่ารถน้ำมาแล้ว
รถน้ำมาแล้วนี่เป็นการเสียงที่เขาแจ้งส่งสัญญาณเตือนกันในในกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยกันนะคะ
ก็คือการชุมนุมในขณะนี้เนี่ย
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็จะรับฟังรับแจ้งจากสัญญาณต่าง
จะส่งกันเป็นทอดมาประมาณอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะจะใช้ใช้รูปแบบการส่งสัญญาณสัญลักษณ์มือ
แล้วก็สัญญาณเสียงที่จะต้องแจ้งส่งต่อกันเหมือนคลื่นนะคะ
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเป็นคลื่นเสียงที่จะต้องส่งสัญญาณกันต่อต่อไป
ให้คนที่อยู่แนวหลังได้ยิน เสียงของความเคลื่อนไหวที่อยู่แนวหน้าค่ะ
โดยเฉพาะความกังวลเวลาที่มีการส่งสัญญาณว่า
มีใครเห็นรถฉีดน้ำแรงดันสูงอะไรประมาณอย่างนั้น
เพราะว่าก็จะเป็นภาพลักษณะ

เขาก็จะเคลื่อนไปเรื่อยแล้วพออยู่จุดนี้ก็จะไปจุดนั้นจุดนี้ต่อ
ที่มีการแจ้งเตือนเสียงเสียงมาค่ะว่าจุดตรงไหนมีความผิดปกติยังไงก็ให้รีบเข้าไปเสริมทัพเอาอุปกรณ์เข้าไปเสริมการยกแผงเหล็กอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเข้าไปเสริมครับ คือแม้จะไม่มีแกนนำที่ชัดเจนก็ตามที่ทุกคนบอกว่า
แต่จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เขาจะทำหน้าที่มาเป็นกาดคอยดูแลความเรียบร้อย
หรือว่าดูแลด้านความปลอดภัยการดูแลช่วยเหลือปฐมพยาบาลอะไรพวกนี้ให้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือจะมีคนอาสาเป็นกาดอาสาค่ะ
จะต้องทำหน้าที่ในการออกคำสั่งหลัก
อย่างตรงจุดรางน้ำเนี่ยค่ะก็จะมีกลุ่มผู้ชาย
ที่จะต้องทำหน้าที่เป็นกาดอาสาหลัก
แกนนำกาดก็คือจะต้องฟังคำสั่ง
ของคนที่อยู่ตรงจุดนี้ที่เป็นแถวหน้าเท่านั้นค่ะ
หากว่าจะมีการส่งอุปกรณ์ส่งส่งแว่นตา

มีการส่งต่อไปยังจุดอื่นอื่นก็จะต้องฟังจาก
ตรงแนวหน้าเลยค่ะที่อยู่ด้าน ครับ คุณ สิริวัลรักษัตริย์นะครับ คุณสิริวัล
ไปนะฮะ ผู้สื่อข่าวโทรทัศน์ทีวีก็สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดี
เพราะว่าผู้คนก็มีอยู่จำนวนหนาแน่นในแต่ละจุดนะฮะ